คู่อื่นปีสองปีเลิกกันไปดูคู่ดิฉันกันดีกว่านะคะ
ปีรักมากกว่าเดิมไม่มีเลิกเพิ่มเติมคือจะแต่งงานแล้วค่ะ
สำหรับนาตาลีเจียรวนลและฟลุ๊กเกริกพลนั่นเองค่ะ

เห็นว่าช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้แหละ
ฝ่ายหญิงแฮปปี้มากเลยเพราะว่าว่าที่เจ้าบ่าวใจปั้มใจป่าค่ะเนรมิตทุกอย่าง

จะได้แบบไหนพี่ฟลุ๊กจัดให้นะคะแล้วก็แววมาว่าเชิญ
แขกเนี่ยเข้าร่วมงานนะพัน
ว่าคนเลยทีเดียวค่ะ ใช่ค่ะเอาไปฟังเสียงกัน งานช้างงานใหญ่มาก
หน่อยจ้า มี สิบสี่ มีนากับ ยี่สิบสี่ มีนาค่ะ สองวันคือยังไงฮะดีแบ่งเป็นสอง อ๋อ อันนึงงานเช้าอีกอันงานเย็นเลี้ยงฉลองค่ะ
อย่างเตรียมไว้หมดแล้วแต่ว่าในดีเทลของอีกหลายเรื่อง
เราต้องลงดีเทลอีกเยอะมากค่ะ

พอตอนนี้อีกสองเดือนเฮ้ย มันเริ่มแบบ
จะทันไหมอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ

การ์ดเกิดเริ่มพิมพ์เริ่มแจกหรือยังครับมันใกล้

ยังอยู่ในช่วงพลูฟการ์ดอยู่เลยค่ะ

คือลีอยากได้อะไรคือแล้วแต่ลีเลย
ฉะนั้นเนี่ยคนตัดสินใจก็เลยเป็นลีค่ะ